ข่าวนี้เป็นข่าวดีคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมาได้เออสิบห้าปีของความรัก
มาราทอนของสองออ่างออ่างหนึ่งคือพี่แอนทองประสมอีกออ่างหนึ่งคือคุณเอธินพันธ์ก็เป็นแฟนกันเนี่ย คบกัน

บันเทิงของเราคงจะแบบคงสถานะแบบคีบความโสด

แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เขาประกาศแล้วนะคะว่า

คุยกับคุณแอนนี่ก็ต้องเรียนตรง
พองานช่วงปีนี้เราก็เห็นว่าทีวีก็ปรับเปลี่ยนกันเยอะ
เราก็เลทออกไปน่าจะเป็นปลายปีหน้า

ยิ้มกันเหงือกแห้งมากเลยนะสำหรับข่าวนี้

นี่แต่บอกไว้เลยว่าปักหมุดไว้เลยล็อกวันได้แล้วนะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่างานวิวาสำหรับเจ้าหญิงวงการบันเทิงคุณแอนทองประสม
หลังจากคบหาดูใจมาราทอนกับหวานใจคุณเอธินพันธ์นักธุรกิจเนี่ยนานมา สิบห้า ปี
คือมันดูจนไม่รู้จะดูอะไรแล้วดูรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว
ล่าสุดควงกันมาเปิดใจในงานเปิดตัวธุรกิจอพาร์ทเมนต์แล้วก็ community mall ที่ทำร่วมกัน
แจ้งข่าวดีเลยงานวิวาที่จะจัดขึ้นปลายปี หกสิบ หรือต้นปี
รอเลยรอเลยเขาบอกว่าให้ล็อกปฏิทินไว้ช่วงต้นเดือนต้นปีนี่แหละนะฮะ
ฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าที่จริงเนี่ยจริงต้องแต่งปีนี้แต่มันติดตรงที่งานผลิตละครแล้วก็รายการเนี่ย
เลยต้องทำให้เลื่อนงานวิวาออกไปก่อน
ทีนี้ด้านพี่แอนเนี่ยบอกว่าแม้ว่าจะแต่งงานแต่ก็ยังไม่คิดเกษียณตัวจากวงการบันเทิงนะ
หลายคนบอกว่าอายุพี่แอนก็ค่อนข้างประมาณนึงแล้ว
แล้วก็หลังมาเห็นพี่แอนไม่ค่อยอยู่หน้ากล้องไปอยู่หลัง เออ เบื้องหลังแล้วไง
คิดว่าจะแบบบ๊ายบายวงการแบบไปอยู่ข้างหลังเต็มตัว
แต่ว่าพี่เอเนี่ยก็เคยชวนเหมือนกันบอกว่าเออให้หยุดทำงานเถอะหลังจากแต่งงานเพื่อจะได้มีเวลาให้ครอบครัวอย่างเต็มที่
แต่พี่แอนบอกว่าไม่ไม่ค่ะฉันเกิดมาจากวงการนี้ฉันจะไม่หยุดทำงานนะคะ
นอกจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็วางแผนด้วยที่จะมีทายาททันทีหลังจากแต่งงาน
เพราะว่าอายุอนามก็เออหลายกันแล้วเนาะสองคนเนาะ
และฝ่ายหญิงก็รักเด็กเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยค่ะ
โดยตั้งใจจะใช้วิธีธรรมชาติก่อน
จากว่าตอนนี้ทั้งคู่ออกกำลังกายเยอะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ก็หัวใจเต้นเล็กน้อย ตื่นเต้น ทำไมฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่มีค่ะ มีการขอแต่งงานกันแล้วไหมคะ รุ่นผมคง

ผมผมคิดว่ามันถึงอยู่ในในวัยวุฒิที่ที่ที่มันก็ก็เราไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแล้วนะครับ

เวลาใครใครมีน้องก็จะเอาเอาคลิปมาให้ผมดูนะครับ
พายเลยไง ใช่ไหม คือถ้ามีได้แอนก็มีอะค่ะเพราะว่าแอนก็
รุ่นนี้ไม่ต้องมาคุกเข่าขอแต่งงานอะไรกัน
คือมันมองตาก็รู้ใจกันแล้วเนาะ
เพราะว่าคบหากันมาจากความเป็นเพื่อนจนแบบรู้อกรู้ใจกันแล้ว
ปีที่ผ่านไปนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ทำธุรกิจร่วมกันแล้ว

รายรับให้คุณแอนเป็นคนดูแล
แต่ว่ารายจ่ายพี่เอเป็นคนดูแล

ยังมีอีกไหมมีอีกไหมคนแบบนี้มีอีกไหม

คงไม่ต้องหาแล้วแหละเพราะว่าคนแบบนี้เขาแต่งงานไปหมดแล้ว

ปีหน้าไปจนถึงต้นปีหน้า ปีหน้านู้นอีก

รู้ว่าจะแต่งที่ไหนแล้วชุดจะแบบสวยขนาดไหน

ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นได้นะคุณผู้ชม